มาเริ่มกันที่เรื่องแรกคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ฟ้าฝนไม่เป็นใจในหลายพื้นที่
ก็มีภาวะน้ำทงน้ำท่วมกันบ้างนะครับ
แต่บอกเลยว่าช่วงนี้จังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนหนักมาก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพกันอยู่เลยค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวปากช่องนครราชศรีมาค่ะ
คืนนี้เจอน้ำป่าไหลหลากนะคะเข้าท่วมบ้านเรือนค่ะ
ซึ่งก็เห็นพี่น้องชาวอีสานด้วยการเดือดร้อนแบบนี้
นักร้องหนุ่มกองห้วยไร่ก็รีบลงพื้นที่
เอาทั้งอาหารน้ำดื่มไปช่วยเหลือทันทีค่ะ
ซึ่งการเดินทางเข้าไปหาชาวบ้านเนี่ย
ต้องบอกว่าทุลักทุเลแล้วก็ลำบากจริงค่ะ
เพราะว่าน้ำมันท่วมค่อนข้างสูงเลยทีเดียว

อยากให้คุณผู้ชมดูบางช่วงจากคลิปของพี่ก้องที่ได้โพสต์เอาไว้ค่ะ

ครับไม่รีบครับ ค่อยไปค่อยไปค่อยไป

คนครับแม่ อ่า

โอ้โหคุณผู้ชมค่ะท่วมถึงหน้าอกกันเลยทีเดียวนะครับ
บันเทิงไทยรัฐเนี่ยถามไปยังนักร้องหนุ่ม
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ให้สะดวกสัมภาษณ์นะคะ

ลุยน้ำเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่ติดอยู่ในบ้านกันอย่างเต็มที่เลย

ค่อนข้างลดลงแล้วนะคะแต่ว่าดูความเชี่ยวสิคุณ

อย่าประมาทให้คอยอัปเดตข่าวกันตลอดเวลา
แล้วก็ขอให้น้ำลดเร็วด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมแต่ว่าคนในวงการบันเทิงของเราก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจ